ขยะอาหารค่ะกลายเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้โรคร้อนขึ้นนะคะ
แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าการกินอาหารที่เหลือคนละนิดคนละหน่อยนั้น
สุดท้ายจะนำมาสู่ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ ปัญหาเรื่องนี้นะคะ
คุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญด้านขยะอาหารได้มีการจัดจำแนกประเภทขยะอาหารออกเป็นสองแบบด้วยกัน
แบบแรกคือขยะที่เกิดจากการสูญเสียอาหาร เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากการผลิตจัดเก็บแปรรูปตลอดจนการจัดจำหน่ายนะคะ
ถัดมาคือขยะอาหารที่เกิดจากเศษอาหารเหลือจากมื้ออาหาร ซึ่งผู้บริโภครับประทานไม่หมด
หรือว่าอาหารที่หมดอายุเศษผักผลไม้ที่ใช้ในการตกแต่งจาน
รวมไปถึงอาหารที่หมดอายุจากการจัดการไม่เหมาะสมของร้านอาหารด้วยนะคะ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเวลามองดูเผินๆแล้วเนี่ยเศษอาหารที่เหลือเล็กๆน้อยๆ
ดูเหมือนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้ ซึ่งแท้จริงแล้วขยะอาหารเหล่านี้นะคะ
สร้างผลกระทบอย่างรุนแรงไม่แตกต่างจากขยะประเภทอื่นด้วย ซึ่งเศษอาหารนั้นก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกค่ะ
โดยก๊าซเรือนกระจกนะคะถูกปล่อยออกมาทั้งหมดจากอาหารที่เหลือทิ้งทั่วโลกมากถึงร้อยละแปด
เมื่อเทียบเท่ากับปล่อยก๊าซเรือนกระจกปากภาคคมนาคมเลยนะคะ ซึ่งภาคคมนาคมขนส่งต่างๆ
ก็คือมีปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเทียบเท่ากับเศษอาหารเลยทีเดียว
ถัดมาค่ะอุตสาหกรรมอาหารนะคะก่อให้เกิดปัญหาในด้านของการสูญเสียทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า
เนื่องจากว่ามีการถางป่าเพื่อการเพาะปลูก สุดท้ายค่ะปัญหาทรัพยากรน้ำนะคะ
เนื่องจากการเพาะปลูกมีการจำเป็นต้องใช้น้ำอย่างมหาศาลจนทำให้บางพื้นที่ขาดแคลนทรัพยากรน้ำที่ใช้ในการอุปโภคและบริโภค
เพราะฉะนั้นแล้วปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ได้เพิ่งเกิดจากแค่ไปห่วงโซ่อาหาร หรือว่าเกิดจากการบริโภคไม่หมดเท่านั้น
แต่ว่าปัญหามันเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตที่เกินความต้องการ แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันด้วยค่ะ